ทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายปิดท้ายเบรกนี้กันหน่อยนะคะ

กลุ่มเพื่อนรวมตัวกันซึ่งเป็นอดีตนักดนตรีค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ไม่เจอกันนานประมาณ ยี่สิบ ปีรวมตัวกันอีกครั้งขับร้องเพลง
แต่ปรากฏว่าการขับร้องเพลงครั้งนี้ค่ะ

ซึ่งเป็นอดีตนักร้องนำของวงไปสู่สวงสวรรค์นะคะ
เนี่ยค่ะ และนี่คือบทเพลงที่สองที่เขาได้ฝึก ได้หัดเล่น ได้หัดร้องหัดรำหัดโชว์หน้าเวที เนี่ย
คุณผู้ชมเป็นการแสดงดนตรีภายในวัดไร่ปลือ
ก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
ครั้งสุดท้ายให้แก่นายมนตรีบางยิ้ม
หรือว่าเซียนจุเซียนพระวัยสามสิบแปดปีซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ก็คือมอเตอร์ไซค์ถูกรถบรรทุกสินค้าชนที่จังหวัดตาก
แล้วก็ไปรักษาตัวที่จังหวัดกำแพงเพชรสุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะมีการชาปนกิจศพเซียนจุก
บรรดาเพื่อนอดีตนักดนตรีวงพี่ไกรแบน
ซึ่งเป็นรุ่นบุกเบิกของวงดนตรีโรงเรียนพิไกรวิทยา
จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะก็ร่วมกันขับร้องเพลง
ซึ่งคนตายเนี่ยก็คือเซียนจุกเนี่ยเป็นนักร้องนำของวงดนตรีนี้นะคะ
เพื่อนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบกว่า ยี่สิบ ปี
เพื่อแสดงดนตรีพื้นบ้านโปรงลางแล้วก็ร่วมกันขับร้องเพลงเราและนาย
ซึ่งเป็นเพลงที่เซียนจุกเนี่ยชอบแล้วก็เคยร่วมร้องในวงด้วยนะคะ
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ใจหนึ่งก็สุขใจหนึ่งก็เศร้าเนี่ยนะคะ
คนที่มาร่วมงานศพก็ออกมารำกันบริเวณหน้าเมน
เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับเซียนจุก
เพราะว่าเซียนจุกปกตินิสัยก็คือเป็นคนรื่นเริงเป็นคนสนุก
แล้วก็เป็นอดีตนักร้องนำของวงพี่ไกรแบนนี้ด้วยนะคะ